ถ้าพาดหัวไว้แบบนี้จะตกใจกันมาก
เด็กนักเรียนติดโควิดเกือบเจ็ดร้อยคน
เมื่อวานข่าวนี้แชร์ในโลกโซเชียลเยอะมาก

เด็กติดกันครูติดกันเจ็ดร้อยกว่าคน

คุณผู้ชมต้องฟังข่าวนี้ให้จบ
นะเพราะว่าจริงวันนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ไปที่โรงเรียนเลยนะ
ไปคุยกับทางผู้บริหารโรงเรียน
สรุปข่าวที่มันออกไปเท็จจริงยังไง
แต่ต้องเล่าเรื่องนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าประกาศที่ออกมาเนี่ยคือประกาศให้โรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยบางรักเนี่ยนะคะ
ปิดเรียนตั้งแต่วันจันทร์หน้า สิบเอ็ด กรกฎาคมไปเปิดอีกทีนึงเนี่ยคือวันพุธที่ ยี่สิบ กรกฎาคมเลยค่ะ
คือเอาตรงมันก็ตรงกับวันหยุดด้วยนี่คุณผู้ชมดูสิ
จันทร์อังคารหน้าจากปกติไปเรียนใช่ไหมเป็นเรียนออนไลน์เลย
แล้วหลังจากนั้นค่ะรัฐบาลประกาศให้หยุดเป็นวันหยุดพิเศษ
ช่วงสิบสาม สิบสี่ สิบห้า อะก็ติดเสาร์อาทิตย์ สิบหก สิบเจ็ด
พอ สิบแปด สิบเก้า เปิดมาเนี่ยก็ยังไม่ต้องมานะ
ให้เรียนออนไลน์อยู่ก่อนจนถึงมาอีกทีนึงคือวันพุธ

เอาเป็นว่าเขาจัดการระบบของเขานะฮะวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมนะฮะ
แต่ข่าวที่ออกมาว่าโหเด็กติดเกือบเจ็ดร้อยคนมันต้องเคลียร์นะคุณนะ
เขาตกใจกันหมดเลยนึกว่าติดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นขนาดใหญ่
แล้วก็ติดภายในวันสองวันนี้ตกลงใช่ไหม
คือเรื่องนี้เนี่ยเอาจริงตอนแรกที่ออกมาบอกว่า
เด็กติดไป หกร้อยแปดสิบแปด ราย แล้วก็บุคลากรติดเชื้อไป เจ็ดสิบ ราย
รวมก็เจ็ดร้อยห้าสิบแปดรายข้อมูลคือวันที่ห้ากรกฎาใช่ไหม
นี่โรงเรียนเขามีมาตรการแล้วนะว่าเออถ้าเกิดว่าห้องไหนเนี่ยเอ่อ
มีเด็กติดเชื้อ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปในห้องเขาจะปิดยาว ห้า วัน
แต่ทำไมยอดมันยังมีเพิ่มขึ้นเรื่อย
ทีนี้คุณผู้ชมนักข่าวของเราเนี่ยนะคะ
ก็ไปนะไปพยายามถามเลยว่าสรุปเรื่องนี้คือยังไงกันแน่

ใช่ค่ะเราไปคุยกับอาจารย์วราพรทรัพย์สมบูรณ์

แล้วก็ผู้จัดการโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย

บอกว่าจริงแล้วข่าวที่ออกไป
ว่าติดเจ็ดร้อยมันเป็นความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะ

แต่มันเป็นยอดสะสมเฉย
ซึ่งยอดปัจจุบันจริงตอนนี้ติดเชื้อประมาณสองร้อยกว่าคน
แล้วก็อยู่ระหว่างการรักษาบางคนก็หายแล้ว
เพราะว่ายอดนั้นมันเป็นยอดสะสมแปดสัปดาห์

ก็จะมีเด็กนักเรียนติดจริงหกร้อยแปดสิบแปดคน
แล้วก็มีบุคลากรอีกประมาณหกสิบคนเจ็ดสิบคนนะ

ใช่ค่ะแต่ก็อย่างที่บอกแหละ
บอกว่าหยุดยาวเพราะว่ามันตรงช่วงวันหยุดด้วยไง

พาลูกหลานไปต่างจังหวัดก็กลัวได้รับเชื้อ
ก็เลยให้เป็นการเรียนออนไลน์ยาวไปก่อน

ใช่ค่ะโรงเรียนอื่นเหมือนกันนะฮะ
สาธิตมสวปทุมวัน
ที่นี่เนี่ยเขาก็ประกาศนะคะว่าเดี๋ยวจะให้เรียนออนไลน์
คือเริ่มแต่วันนี้เลยไปจนถึงสิบสอง เอ่อ สิบสอง กรกฎาคม

คือเอาง่ายค่ะกลับมาเรียนปกติเนี่ยสิบแปดกรกฎา

มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าอย่างต่อเนื่อง
ดังนั้นเพื่อเป็นการมาตรการในการป้องกันและเฝ้าระวังอีก
อีกรอบหนึ่งก็เลยสั่งเรียนออนไลน์
ส่วนใหญ่หลายโรงเรียนก็จะเจอปัญหานี้แหละ

แล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งคือสาธิตเกษตรนะคะ
ก็ให้เปิดเรียนปกติวันจันทร์ที่ สิบแปด กรกฎา

ติดทีเดียวเจ็ดร้อยคนตกใจกันหมด